ล่อซื้อเรื่องของยาบ้า
จากผู้ค้ายาบ้าฉายาอุ๋ยทุ่งกล้วย
ทุ่งกล้วยเขาเอาไปขายให้กับทั้งวัยรุ่น
ทั้งแรงงานในพื้นที่นะครับ
ล่อซื้อเจ้าหน้าที่แสดงตนทันที
อุ๋ยทุ่งกล้วยวิ่งหนีทันทีเหมือนกัน

แต่ปรากฏว่าไปจนมุมที่รั้วบ้านของบ้านหลังหนึ่ง
เพราะรั้วมันสูงปีนแล้วปีนอีกปีนไม่ไหวนะครับ

นี่นะครับก็เป็นคลิปนาที
โอ้โห รองเท้ากระเด็นมาอยู่ที่หน้ารถ

ใช่ฮะนาทีที่ชุดสืบสวนตำรวจภูทร
จังหวัดลำปางปฏิบัติการล่อซื้อยาบ้าจากนายอดีศักดิ์
ใจมาเชื้อหรือฉายาอุ๋ยทุ่งกล้วยอายุสี่สิบปี
ล่อซื้อจำนวน สิบ เม็ดราคา แปดร้อย บาท
โอ้โหนี่แหละครับหลังเจ้าหน้าที่สืบทราบว่านายอดีศักดิ์เนี่ย
ลักลอบจำหน่ายยาเสพติดให้กับกลุ่มวัยรุ่น

เมื่อมาถึงเวลานัดหมายตำรวจได้ให้สายลับไปล่อซื้อยาบ้า

ซึ่งห่างจากบ้านของผู้ต้องหาประมาณ สามสิบ เมตร
เมื่อมีการซื้อขายยาบ้าสำเร็จเจ้าหน้าที่แสดงตัวทันทีครับ
แต่ว่าอุ๋ยทุ่งกล้วยวิ่งสวนทางออกจากซอยปัญญาอย่างรวดเร็ว

รองเท้าหลุดกระเด็นตกใส่หน้ารถคันหนึ่ง
และเกือบจะชนรถของเจ้าหน้าที่

โดยมีกำลังเจ้าหน้าที่วิ่งไล่ติดตามกันอย่างกระชั้นชิด
ท่ามกลางความตกออกตกใจของชาวบ้าน
ที่เห็นเหตุการณ์แต่ยังไม่รู้ว่าตอนนั้นเขาทำอะไรกันอยู่นะฮะ
สุดท้ายก็มาจนมุมอยู่ที่บ้านหลังหนึ่ง
คืออุ๋ยทุ่งกล้วยพยายามปีนรั้วบ้านหลายครั้ง
แต่ปีนไม่ไหวฮะรั้วปูนมันสูง
กระทั่งเจ้าหน้าที่วิ่งไล่ติดตามได้ทันนะครับ
แล้วก็สามารถเข้าจับกลุ่มอุ๋ยทุ่งกล้วยไว้ได้
สอบสวนเบื้องต้นนะฮะนาย
อุ๋ยทุ่งกล้วยอ้างบอกว่าได้ติดต่อซื้อยาบ้าจากนายเอก
ซึ่งอยู่อีกหมู่บ้านหนึ่งในตำบลปงแสนทอง
ซื้อทีก็ครั้งละ สิบถึงยี่สิบ เมตร
โดยการโอนเงินเข้าบัญชีธนาคารให้กับนายเอก
ก่อนที่จะไปเก็บยาบ้าที่นายเอกเอามาโยนไว้ให้ตามริมถนนในหมู่บ้านนะครับ
โดยจะนำมาเสพเองแล้วก็แบ่งขายส่วนหนึ่ง
จนกระทั่งมาถูกล่อซื้อและจับกลุ่มได้ในที่สุด
ตำรวจก็ควบคุมตัวส่งดำเนินคดี
พร้อมกับเตรียมขยายผลไปสู่นายเอกแล้วก็เครือข่ายต่อไปนะฮะ